สรุปแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ

เงินของยายที่มีอยู่เงินบริจาค๘๐๐๐

ที่เหลือก็เป็นเงินสดที่มีคนบริจาคช่วยเหลือมา
หรือว่าเงินอะไรที่มีอยู่เนี่ยสี่หมื่นกว่าบาท

ห้าพัน ที่เจ็บมือนี้เงินบริจาคไม่ได้ใช้
อ่าจ้ะ ได้ใช้ไม่กี่ตังค์
ถูกต้องครับยายอ่านี่

แสนแปด อันนี้คือที่โดนไปนะฮะ

เท่ากับไอ้แก๊งมิจฉาชีพเนี่ย
เอาของยายไปสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาท

นี่เงินเก็บไปทีเล็กทีน้อยอะ
ก็เนี่ยหมดเลย
ไปหาตำรวจมาบอกหมดตูดเลยเมื่อกี้

จะเอาอีกเหรอ
หลัง จึงกลายเป็นว่าสี่

ที่สอง วันจันทร์พาก็เห็นมาเลย
ทีนี้ยายก็ไม่ได้บอกใครไม่มีใครรู้
เรื่องถอนเงิน เรื่องเช็คก็ไม่มีใครรู้ ไม่
จนกระทั่งเมษายนพี่บังเอิญกลับมาเยี่ยมบ้าน

ใช่ค่ะ เขาบอกเขาได้ได้เช็คมาห้าแสนแปดไหน
ก็เลยบอกไหนอีเอามาดูซิเอาสมุดมาดูซิ
ก็เลยเอาสมุดไปอัพที่ธนาคารเขาบอกเช็คเด้ง อ่า
แล้วก็เลยเถียงกับธนาคารว่าอ้าวถ้าเด้งแล้วทำไมมันมีหมายเลขเข้ามาในบัญชี
แล้วทางธนาคารก็บอกว่าหมายเลขต้องเข้ามาก่อนเดี๋ยวตัวเงินจะเข้ามาทีหลัง
ใช่ปกติเอาเช็คเข้าก็มันจะมียอดเงินเข้ามาก่อน
ถ้าเกิดว่าเงินเข้ามาได้สำเร็จเขาก็เป็นเงินจริงให้ใช้
ถ้าไม่มีเงินเข้ามาก็กลายเป็นเช็คเด้ง ซึ่ง ใช่
ซึ่งระหว่างทางนั้นเนี่ยมันมีวันที่สิบสามมกราคมอีกนะ
หลังจากวันที่สิบสองมกราคมมิจฉาชีพเอาเช็คไปเข้าใช่ไหมเพื่อหลอกยายอะ
แล้วเช็คมันเด้ง สิบสามมกราคมมีเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยโทรมาหาพี่สมชาย
ที่มีชื่อร่วมในบัญชีกับยายก็เหมือนกันเลยตอนไปเบิกก็คนเดียวก็เบิกได้
หลักการเดียวกันที่ว่าทำไว้ตอนเปิดบัญชีนะ โทรมาหาพี่สมชายที่เป็นหลานชายหลานเขยนะ ใช่ค่ะ
บอกว่าอ๋อเนี่ยคือเงินในบัญชีเนี่ยมันหมดแล้ว เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเนี่ย มันมีอยู่เจ็ดหมื่น ห้าสิบหกบาทใช่ไหม ค่ะ
เงินมันหมดแล้วเพราะว่าค่าขึ้นเช็คสองฉบับเนี่ยฉบับละสามร้อยกับสองร้อยแปดสิบคือห้าร้อย
เงินมันไม่เหลือพอหักบัญชีแต่ตอนนั้นพี่สมชายก็ไม่ได้เอกใจว่าเอ๊ะมันคืออะไร
คิดว่าเขาโทรมาแบบไหนยังไงหรือว่าจะเป็นแก๊งอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ทีนี้ก็เลยไม่ได้ถามกัน จนมารู้ตอนนี้เมษายน เมษายนเอ้าเช็คเด้งไม่เห็นเงินเข้า ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าอย่างนั้นเหรอไปไปอัพบุ๊ก แล้วแล้วทำไมยายก็เลยโทรไปหา ใช่ค่ะ
เขามาเขามาเยี่ยมไง ก็ พี่ชายเขาเพิ่งตายก็ ดูแลพี่ชายเขา มา พอหลาน พอ
หลานสาวเขาบอกว่าไม่มีเงินเข้านะยายทำยังไงต่อครับ ก็ตกใจสิว่าเงินมีเช็คทำไมไม่มีเงินอะ
แล้วพี่สาวหลานเขาเลยว่า

ก็ไปเรื่องว่าใครมาเบิกเงินตรงนี้หนึ่งแสนบาท
เหมือนกันว่าเงินก็หายออกจากบัญชีไปแสนนึงด้วย

พอไปถึงทางธนาคารเขาก็บอกว่า

ไม่ได้เบอร์ แล้วทีนี้ถามถาม คุณยาย มันมีใคร

อืม เขาไม่บอกเลยค่ะ นี่ก็เขาฝากไป เป็นเช
ก็เลยขอดูกล้องวงจรเขาก็ไม่ให้ดูค่ะ

ว่าใครมากับคุณยายขอเขาดูเขาไม่ให้ดู
เขาบอกมันกล้องวงจรนี่มันแค่แปดสิบแปดวัน
อันนี้มันเลยแล้วเขาบอกไม่มี

แล้วยายก็เลยโทรไปหาพวกนั้นใช่ไหม อืม
พอเมษาแล้วเช็คยังไม่เข้ายังไม่มีเงินเข้าจะ

โทรไปให้เนี่ยโทรมาบอก

ไม่ที่ที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมิถุนาเข้าอะคือบอกตอนไหนเขาเขา
เขาไม่ตอนพอพอไปดูแล้วว่าเช็คมันเด้งแล้ว
เช็คมันเด้งแล้ว ก็เลยถามเขาว่า ไปตาม
แล้วทำไมมีหมายเลขเข้ามาเขาก็อธิบายให้ฟังว่าหมายเลขก็ต้องเข้ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทีนี้พอรู้ว่าโดนหลอกแล้วเขาก็แนะให้ไปแจ้งฟาร์ม
เขาก็ได้ให้ไปแจ้งความทางธนาคาร

ก็ยังยังไม่ทราบแน่นอนว่าโดนชัดเจนยัง
ไม่ได้ว่าโทรกลับไปหาพวกนั้นอีกรอบนึงแล้วพวกนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวให้รอมิถุนาถึงจะเข้าไม่ใช่

ก็คือก็รู้แล้วล่ะตอนนั้นว่าโดนแล้ว
ใช่ค่ะรู้แล้วว่าโดนหลอกแน่นอน
แต่ทีนี้ว่าเราก็ยังไม่แน่ใจก็เลยก็มาถามสมชายอีกทีนึงว่ามันยังไงกัน
เพราะเราก็ไม่ได้อยู่กับคุณยายคนนี้ เราไม่ได้อยู่กับเขาก็เลยไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากนักอะไร เพราะมันต้องไล่กันก่อนไอ้มีอยู่สองบัญชีเนี่ย
บัญชีนี้ก็หายบัญชีนี้ก็หายใครพาไปเบิกนะเพราะว่าทางแบงค์เขาก็ยืนยันว่ายายมาเบิกเองถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่าง

สุดท้ายเมื่อวานใช่ไหมครับที่ไปแจ้งความกัน

หลายวันแล้วไปแจ้งมาเป็นเดือนตั้งนาน ตั้งตอนสงการ

แจ้งเมื่อวานที่ไปหาตำรวจที่โรงพักอะเมื่อวาน

แจ้งความไม่มานี่คนที่สองแจ้งก่อนถนน อ๋อเคย

ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าล่าสุดเมื่อวานที่ไปหาตำรวจเนี่ยตำรวจบอกว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็จะดำเนินการให้

ทำให้ อยาก
อยากให้ดำเนินการยังไงตอนนี้อยากให้อยากให้ได้เงินคืนมาแบบไหนอะไรยังไงที่สุดครับยาย
ก็เอาเงินมาคืนคุณยายอะค่ะ
ฉันเอาที่ฉันหายไปแค่นั้นฉันไม่เอามากมายหรอก
เอาเงินมาคืนคุณยายเข้าไปที่หลอกเอาไปอะ อ่า
เพราะแกก็ไม่มีสตางค์แล้วอะ